สำหรับเทศกาลกินเจปีนี้บรรยากาศหลายพื้นที่ไม่ค่อยคึกคัก

เป็นเพราะเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้านี่แหละ
โดยเฉพาะที่ภูเก็ตค่ะบรรยากาศไม่คึกคักนะคะ
โดยเฉพาะการทำพิธีแห่พระรอบเมืองปกติแล้วจะต้องเป็นการเดินด้วยเท้า
แล้วก็จะมีผู้ที่เข้ามาร่วมการเดินขบวนด้วยเป็นจำนวนมาก
แต่ปีนี้ค่ะต้องเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนมาใช้ขบวนรถยนต์แทนค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นบรรยากาศในภูเก็ตนะคะ
เป็นช่วงประเพณีถือศีลกินผักประจำปีนี้วันที่ห้า
และเป็นวันที่สี่ของการประกอบพิธีแห่พระรอบเมือง
หรือว่าอิ้วเก้งของสารเจ้าท่าเรืออำเภอทะหลางค่ะ
ขบวนแห่พระปีนี้ไม่มีการเดินเท้าเหมือนทุกปีนะคะ
เพราะโควิดสิบเก้าแต่ว่าใช้ขบวนรถแทน
ซึ่งขบวนรถได้ออกจากศาลเจ้าผ่านถนนเส้นทางต่างในตัวเมืองภูเก็ต
มุ่งหน้าสู่ปลายแหลมสะพานหินในอำเภอเมือง
เป็นการประกอบพิธีอันเชิญควันทูบควันเทียนอันเชิญกลับไปยังศาลเจ้า
มีประชาชนออกมารอรับขบวนพระบางตาค่ะ
นอกจากนี้นะคะปีนี้ม้าทรงที่ประทับองค์ สี่ถึงห้า องค์
ไม่มีการนำอาวุธต่างมาทิ้มแทงตามร่างกายค่ะ
ซึ่งในขบวนที่เลี้ยงม้าทรงและผู้ร่วมขบวนมีการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วย
ส่วนที่สารเจ้าเจ๋งอ๋องนะคะปีนี้ไม่มีการแห่พระรอบเมือง
แต่เป็นการประกอบพิธีที่บริเวณหน้าสารเจ้าแทนค่ะ
และในวันพรุ่งนี้นะคะเป็นวันที่ห้าของการประกอบพิธีแห่พระรอบเมือง
ประเพณีถือศีลกินผักประจำปี
สารเจ้าบางเหนียวจะประกอบพิธีอิ้วเก้งหรือว่าแห่พระรอบเมืองภูเก็ต
ซึ่งถือว่าเป็นสารเจ้าเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลกินเจ
วันนี้เราก็เลยมีหนึ่งในเมนูที่เขาบอกว่าเป็นหาทานยาก
เมนูหาทานยากค่ะเป็นสูตรโบราณของจีนนะคะ
ในหนึ่งปีเขาบอกว่าได้ทานแค่ช่วงเดียวเท่านั้นก็คือช่วงกินเจนี่แหละ
จุ้ยก๊วยชื่อนะคะ จุ้ยก๊วยเนี่ยค่ะหรือว่าขนมถ้วยโบราณ อ่า
จุ้ยก๊วยเนี่ยเป็นขนมถ้วยโบราณของจีนเป็นเมนูอาหารว่างทานเล่นนะคะ
แต่หาทานยากมากรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยรู้จักแล้วนะคะ
ร้านที่พาไปวันนี้ก็เป็นของอาม่าเพ็ญศรีตั้งอยู่ปากซอยมังกรถนนเยาวราช
ขายมานานกว่าสามสิบปีแล้วค่ะ จุ้ยก๊วยสูตรอาม่าเพ็ญศรีเนี่ยทำใหม่ทุกวัน
ก็ใช้แป้งข้าวเจ้าหยอดลงบนถ้วยที่สั่งขึ้นมาเป็นพิเศษ
มีหลุมอยู่ตรงกลางให้แป้งสุกอย่างทั่วถึง จากนั้นเอาไปนึ่งค่ะ
แป้งก็จะนิ่มเหนียวนุ่มน่ารับประทาน ซึ่งอาม่าบอกว่าแต่ละวันทำมากถึง สองพัน ลูกเลยนะคะ
ส่วนประกอบสำคัญอีกอย่างก็คือหัวชัยเท้าต้องทานคู่กับขนมถ้วย
วิธีการทำก็คือต้องสับหัวชัยเท้าให้เป็นชิ้นเล็ก
แต่ละวันเนี่ยใช้หัวใช้เท้าวันละประมาณยี่สิบถึงสามสิบกิโลนะไม่น้อยนะคะ
มาผัดกับน้ำมันพืชนานประมาณยี่สิบนาทีสุกเหลืองได้ที่
หลังจากนั้นค่ะใส่เห็ดหอมลงไปเพราะว่าเป็นสูตรเจ
ผัดให้เข้ากันกลิ่นก็จะเริ่มหอมโชยขึ้นมาแล้ว
สิ่งสำคัญของขั้นตอนนี้คือหัวไชเท้าต้องผัดบนกระทะทองเหลืองเท่านั้น เพราะว่าเก็บความร้อนได้ดี
เตาถ่านด้วยเพราะว่าจะหอมเป็นพิเศษค่ะ
วิธีการรับประทานก็คือนำขนมถ้วย ใส่ลงบนชามที่เตรียมไว้
แล้วก็ตักเอาหัวชัยเท้าที่ผัดเสร็จแล้วเนี่ยที่รสชาติจะออกเค็มหน่อยราดลงไป
ตามด้วยความเปรี้ยวของพริกน้ำส้ม เพิ่มหวานอีกนิดด้วยซีอิ๊วหวานที่เคี่ยวขึ้นมานะคะ
พอทุกอย่างทานรวมกันในคำเดียวเนี่ยเขาบอกอร่อยมาก
สูตรนี้มีให้ทานกันหนึ่งปีครั้งเดียว เพราะว่าถ้าเป็นช่วงปกติอาม่าบอกว่าใช้กระเทียมแทนเห็ดหอม

ใครอยากลองชิม จุ้ยก๊วยเนี่ยนะคะเป็นขนมถ้วยโบราณสูตรเจของอาม่าก็แวะไปได้ค่ะ
ขายเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นที่ปากซอยมังกรถนนเยาวราชนะคะ

ก็ไปแวะลองทานลองชิมดู
ปีละหนึ่งครั้งต้องไปนะ